ดราม่าคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์ที่ ไปเที่ยวไอซ์แลนด์ ค่ะ
แล้วก็โดนหัวหน้าเชฟร้านอาหารเนี่ยไล่ออกไป

เพราะว่าหลังจากที่คุณเอ๋ปารินาไกรคุปอดีตสสราชบุรีที่โพสต์ข้อความบอกว่า
ก็หมอพรทิพย์ดันทุรังเอง
มันเป็นสิทธิของร้านเขาถ้าจะไม่ให้บริการไม่ต้อนรับเนี่ย
ถ้าเขาไล่ตั้งแต่แรกคุณก็ควรรีบออกไปแล้ว
ชัดเจนว่าหมอพรทิพย์ดันทุรังอยู่ต่อ
จึงต้องรับสภาพอันนี้ความเห็นของคุณเอ๋ปารินา

ยังบอกว่าเห็นใจไม่ได้เห็นใจท่านสวหรือสสนะ
แต่เสียดายเงินภาษีประชาชน
ช่วงที่บ้านเมืองกำลังมีปัญหาต้องแก้ไขเยอะ

แต่สสสวยังจะมีมีอารมณ์มาเล่นดนตรีที่ไอซ์แลนด์ได้อย่างไร
สุดท้ายบุคคลสาธารณะต้องยอมรับผลของการกระทำของตนเอง
ทั้งนี้ยังยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐด้วยว่า
จะไปยื่นร้องตรวจสอบจริยธรรมสสและสวกลุ่มที่ไปเที่ยวไอซ์แลนด์ด้วยครับ ก็ไปกินร้านอื่น เขา อืม
ไม่ชอบเราเราก็ไปกินร้านอื่น เพราะคุณเป็นบุคคลสาธารณะคุณต้องยอมรับสภาพนะแต่แต่ที่
ไม่ดียิ่งกว่าบทสัมภาษณ์เขาน่าจะเป็นเรื่องการลาประชุมสภาไปเที่ยวเนี่ยค่ะ
ที่ไอแลนด์เนี่ยเป็นเรื่องที่ ดิฉันก็เตรียมที่จะไป ร้องให้ตรวจสอบ
เรื่องจริยธรรมด้วย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นเยี่ยงอย่างเลยนะ มันทำให้รู้สึกหดหู่นะ ว่าระหว่างสมัยประชุมเนี่ยไม่มันไม่มี
ส่วนทางคุณมลิกาจิรพันธ์วานิชครับสส ลพบุรีพรรคภูมิใจไทยก็ ค่ะ
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐสั้นๆผ่านทางโทรศัพท์นะบอกว่า

ยืนยันว่าเธอไม่ได้โดดประชุมสภาแต่ทำตามกฎและระเบียบ
ใช้สิทธิ์ของสมาชิกสภาอย่างถูกต้อง
เพราะทำหนังสือลากับประธานสภาไว้สองวัน
คือพุธและพฤหัสสบดีที่เป็นวันประชุมสภา

ส่วนช่วงที่ไปกันช่วงปลายเดือนกันยายน
เพราะเมื่อก่อนเป็นช่วงปิดประชุมสภาครับคุณผู้ชม
ก็ยังไม่ได้หมดแค่นั้นเพราะว่านะครับ
ก็ยังมีรูปมีรูปที่คุณหญิงหมอไปนอนทับมอส
เขาก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับ
โอ้โหมันเป็นพื้นที่คุ้มครองพิเศษทางธรรมชาติของเขาด้วย

บอกว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่ได้ศึกษากฎระเบียบให้ชัดเจนนะครับ
ในบริเวณที่ลงถ่ายภาพเนี่ยก็ไม่มีป้ายจึงทำไม่ถูกระเบียบ
แจ้งมาเพื่อให้รู้ว่าหมอผิดพลาดเองและแก้ไขทันทีที่ทราบ
จึงลบรูปออกตั้งแต่ยังไม่กลับมาแต่ก็ไม่ทัน
สำหรับคนที่เกลียดชังนำไปขยายผลขอบคุณอีกครั้ง

ขณะที่อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยท่านโพสต์เตือนซ้ำ นะครับ
ก็เป็นลักษณะของการให้ความรู้กับทุกคนบอกว่าระบุว่า
อย่าไปนอนบนพื้นมอสที่ไอซ์แลนด์แบบจัสตินบีเบอร์นะครับ

โดยอธิบายบอกว่าประเทศไอซ์แลนด์นะครับ
เป็นเกาะขนาดใหญ่ที่อยู่ทางตอนเหนือของทวีปยุโรป
และมีภูมิทัศน์ที่มหัศจรรย์หลายอย่าง
รวมถึงทุ่งลาวาเอ็นดรานนะ
ซึ่งเป็นพื้นหินลาวาสีดำที่เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟ
และเนื่องจากผ่านมาเป็นเวลาช้านาน
พื้นหินลาวาจึงถูกปกคลุมด้วยมอสสีเขียวสดทั่วทั้งบริเวณ
เป็นภูมิทัศน์ที่น่าประทับใจ
แต่มอสนั้นหรือมอสนั้นหรือคือสิ่งมีชีวิตที่บอบบาง
นะครับและนักท่องเที่ยวไม่ได้รับอนุญาตให้เดินย่ำนะจ๊ะ
การลงไปกลิ้งบนผืนมอสแบบจัสตินบีเบอร์
จนเป็นที่วิภาควิจารณ์ไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง
วิธีที่ดีที่สุดที่จะชื่นชมความสวยงามของมันคือ
ไปชมจากจุดชมวิวที่บริเวณจุดจอดรถใกล้กับถนนสายหลัก
แล้วยากมากที่จะฟื้นฟูต้องใช้เวลานานมากนับสิบปี
ดังนั้นขอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านโปรดดูแต่ตามืออย่าต้อง

คุณผู้ชมแล้วตอนนั้นเขาต้องปิดเลยนะปิดพื้นที่ตรงนั้นเลย
โอ้โ ฮ ครับ เพราะกลัวคนมา ทำ ตามไงฮะ ค่ะ อืม